คือณตอนนี้ก่อนคือวิธีการที่เขาทำเราไปเจออีท่าไหน
ถึงรู้ว่าเขาเอา รถลูกค้าไปชนกันแล้วเคลมคะ
ก็คือหลังจากที่เราได้มีการเสนอข่าวไปนะคะ
หลังจากที่ เราได้ไปขอทางความช่วยเหลือจากทางทนายรัชพลนะคะ
ก็มีการเสนอข่าวออกไป
น้องคนที่เป็นคู่กรณีที่บังเอิญว่าเขาเห็นรูปในทีวีนะคะ
เป็นรถชนกับคันของเราเขาก็เลยโทรเข้ามาหาทางทนายรัชพลนะคะ
ว่าเขาเป็นรถคันที่รถเราเนี่ยโดนชนอยู่
เราก็เลยสืบกันไปสืบกันมาก็เลยคุยกัน
แล้วก็ทราบว่าเขาเป็นรถที่นำเข้าไปซ่อมที่อู่เดียวกันนะคะ
เมื่อเขานำรถเข้าไปประมาณวันที่ สิบห้า มิถุนาของ
ของทางเราเอาเข้าไปวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ
เขาก็เลยเอาไปเกิดเหตุชนกันเนี่ยวันที่ยี่สิบมิถุนาค่ะ

เขาเอาไปทำสีเหมือนกันค่ะจากสีขาวจะไปทำเป็นสีเทาค่ะ
ซึ่งตอนตอนแรกเลยเนี่ยคือตอนตอนคือหลังจากที่มีข่าวไปแล้ว
ฝั่งคนที่ถูกเอาไปทำไปทุกคู่กรณีเราถึงรู้
แต่ของเราเราไปได้มาจากไหน
หมายถึงว่า ไปได้มาจากไหนว่ารถเราถูกเอาไปชน
คือพอหลังจากที่เราเอารถออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
สภาพรถก็คือว่าพวงมาลัยก็เบี้ยวนะคะ
ยางรถเนี่ยก็ถูกเปลี่ยน แบตเตอรี่ก็เอ่อเปลี่ยน ค่ะ
ถอดแบตเตอรี่ของเราออกไปแล้วก็ปลายท่อก็ถูกตัดนะคะ

จนปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังจอดอยู่เฉยค่ะยังใช้ไม่ได้เลย
คือเอาเอารถ ให้ เอาเข้าอู่หลังจากที่ทำเสร็จใช่ไหมคะ
ทำสีเนี่ยแล้วเอาออกมาสองครั้ง

มันมันไม่น่าจะใช่แค่ทำสีแล้วเราเลยแบบ เพราะว่า
ประตูรถเนี่ยมันตกด้วยอะค่ะ
คือตอนที่เราปิดประตูรถเนี่ยประตูรถมันตก

ใช่ค่ะเราก็เลยสงสัยเราก็เลยรีบโทรเข้าไปถามที่บริษัทประกันว่า
ขอโทษนะคะรถทะเบียนนี้นี้เนี่ยนะคะ
ไม่ทราบว่ามีการเคลมในเรื่องของอะไรไปบ้าง เป็นที่มาของการได้ประ
รถของคุณกัญญาณัทกับคุณชยานิดเนี่ยถูกเคลมประกันกี่รอบ หกรอบแล้วคือในในในประวัติมันต้องมีถ่ายรูปไว้ใช่ไหมคะ หกรอบค่ะ
คู่กรณีเขาต้องจัดการกันก็เห็นสภาพแบบนี้
พอเรามาร้องเรื่องของเราปุ๊บคู่กรณีที่เป็นรถคู่กรณี
ก็เลย ก็เลยมีรูปแบบนี้ขึ้นมา ก็เห็นก็เลยรู้ว่า เรื่องเดียวกันใช่
ก็เลยเป็นที่มาให้คุณแน็ตก็เอ้าสงสัยฉันแล้วด้วยมั้งใช่ไหมคะ
เราก็ขอดูประวัติของรถเราเหมือนกันเหรอคะ ใช่

หกครั้งเอ๊ะทางนี้หกครั้ง ออกออกมาเป็นเงินประมาณเท่าไหร่คะ หกครั้ง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกว่าบาทอะค่ะ
แล้วของคุณตรงนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ
ทนายรัชพลถ้าสมมุติเอาวิธีการแบบนี้เนี่ยนะคะ
เท่ากับว่าคนของเรียนใช้คำว่าคนของนะ
คนของบริษัทประกันต้องรู้ด้วยไหมวิธีนี้

เขาบอกแล้วแน่นอนนะครับว่ารู้รู้เห็นเป็นใจด้วย

บริษัทประกันนะฮะ ก็อาจเป็นไปได้ฮะ

ที่เป็นคนของบริษัทเรารู้เห็นเป็นใจด้วย
คือคือทนายรัชพลกำลังสงสัยว่ามันผิดเฉพาะคน
หรือเป็นนโยบายบริษัททำมาหากินแบบนี้
น่าจะเป็นคนมากกว่าครับผมน่าจะเป็นบุคคลฮะ

เพื่อเรียกเงินประกันเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาเขาเขียนอยู่แล้ว
คุกห้าปีปรับหนึ่งแสนนะครับก็ตำรวจสามารถดำเนินคดีได้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเนื่องจากมันเป็นมันเป็นมันเป็นข้อกล่าวหาที่มันต้องพาดพิงกันอยู่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะในส่วนของอู่รถที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ย
คือทางทีมงานเราโทรไปเข้าเบอร์เจ้าของอู่แต่ว่าเจ้าของอู่ยังไม่รับนะคะยังไม่รับสาย
ในขณะที่ทางรายการโทรไปขอความคืบหน้ากับทางตำรวจเนี่ย
ก็ เรียนถามหน่อยคือทีมงานคุยกับตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าคือ
คือไม่รู้ว่าเหตุที่เกิดเวลาเอาไปชนมันอยู่พื้นที่ของที่ไหน
แต่ที่เราไปแจ้งความเนี่ยเพราะว่าอู่สังกัดอยู่ในสอนอบางเขนถูกไหมพื้นที่บางเขน
แล้วต้องทำยังไงอะ คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสิบเก้า
เขาเขียนไว้นะครับว่าถ้าไม่รู้ว่าเหตุเกิดเนี่ยในท้องที่ใดนะครับ
ท้องที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอำนาจสอบสวนท้องที่ที่เกี่ยวข้องก็คือท้องที่ที่อู่ตั้งอยู่
ก็คือบางเขนแหละสอนอบางเขน ซึ่งบางเขนต้องเรียกใครมา ใช่ครับ
เรียกอู่ เรียกบริษัทประกันอย่างนี้ใช่ไหม เรียกอู่มาสอบสวนไงฮะ ใช่ครับ
ซึ่งเอาเบื้องต้นก่อนนะคะคุณดวงเนธทางทางสนบังเขนบอกความคืบหน้าล่าสุดว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่มีค่ะ สนบางเขนบอกความคืบหน้าว่าไงคะ
ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ คุณไปแจ้งความวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่หนึ่งกันยาค่ะ ยี่สิบสอง ใช่ค่ะ กันยา อ่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปอาจจะไปร้องเรียนอีกทีครับว่าจริงแล้วการแจ้งความเนี่ย
ตำรวจจะต้องตอบมานะครับผลความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง นะฮะถ้าไม่ตอบมานี่ หรืออยู่ระหว่างเรียก
คือถ้าไม่ตอบกลับมาเนี่ยเราก็อาจจะร้องเรียนนะฮะว่าทางวินัยนะครับ อ่า
ซึ่งในส่วนนี้เองนะคะคุณผู้ชมคือการเอาผิดตามข้อกล่าวหาก่อนนะ
ก็คือตำรวจต้องทำสำนวนก่อนว่าอันนี้มีน้ำหนักมีหลักฐานยังไง
แล้วก็ไปที่เจ้าของอู่แต่ในแง่ของคนกลางเดี๋ยว